หมวกแดงจะเป็นใครไปไม่ได้เลยบอก
กล้าลุกเต้นขนาดนี้เลยนะคุณผู้ชมค่ะไปดูนิดนึงละกัน
อุ้ยแหมเมื่อกี้กำลังสนุกสนานนะคะ
แต่ว่าตกอกตกใจพี่ต้อยหมวกแดงเข้าโรงพยาบาล
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยแกหายดีแล้วเด้อ

ร่างกายเนี่ยแกได้ฟื้นฟูนะคะได้พักผ่อนเต็มที่นะคะ
ตอนนี้พี่ต้อยกลับมาพร้อมลุยงานเพลงอีกครั้งแล้วจ้า
โดยเร็วนี้ค่ะนอกจากซิงเกิลใหม่แล้ว
พี่ต้อยค่ะยังเตรียมแพลนไปโชว์ต่างประเทศต้นปีหน้า

ตอนนี้ค่ะกำลังจัดสรรคิวงานให้มันลงตัวอยู่นะจ๊ะ
โดยช่วงระหว่างที่รองานโชว์งานแสดงเนี่ย
ต้อยหมวกแดงก็ยังไม่ทิ้งโครงการเปิดร้านอาหารแนวอีสานนะ
คือแกเนี่ยถนัดอาหารแนวอีสาน
แกก็ไม่ได้เปิดไกลหรอกก็เปิดในหมู่บ้านนี่แหละ

ตามภาษาคนขยันทำมาหากินจ้า
หลังจากที่ฉีดวัคซีนแล้วโรคต่างๆมันก็โผล่ขึ้นมาเยอะ
พอนี้พอเรารักษาแล้วก็ดูแลสุขภาพหน่อย

กินอาหารที่มันมีประโยชน์บ้างมันก็เริ่มดีขึ้นอ้วนเลยอ้วนเปี้ยเลย
ว่าจะไปลุยคอนเสิร์ตแบบว่าเมืองนอก
น่าจะอาจจะปีหน้าเราต้องต้องเริ่ม ปลายปีนี้

แน่นอนต้องเปิดแน่นอนจะเปิดที่บ้านนั่นแหละเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ
เอาที่เราทำได้เอาที่เราทำอร่อย
ปงสามปีแกก็เอาไม่มีงานโชว์
เปิดบ้านขายร้านอาหารเป็นอย่างนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ
ขายอาหารอีสานเป็นยังไงน่าพลิกวิกฤตให้มันเป็นโอกาส
แล้วก็ทำมาถึงตอนนี้ถูกต้องก็ต้องติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจ
ให้จะไปอุดหนุนคุณพี่ทุกเมนูเลยละกันนะฮะ